ในขณะนี้สถานศึกษาต่างๆทั่วประเทศนะคะได้จัดให้นักเรียนนักศึกษา
ถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เช่นเดียวกับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้จัดงานถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ

ค่ะ ร้อยดวงใจสงบนิ่ง เก้า นาที
เพื่อถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นด้วยใจภักดี
ของคณะผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา และเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
โดยไม่ได้มีประกาศเชิญชวนอย่างเป็นทางการ
แต่ทุกคนก็มาร่วมด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมีได้
และด้วยรำลึกถึงความหลังเมื่อครั้งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ความปราบปลื้มนี้ยังคงอยู่ในหัวใจมิเสื่อมคลาย
เวลาท่านเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรทุกปีเนี่ย
หลังจากพิธีแล้วเนี่ยสมัยก่อนท่านจะเสด็จออกตรงบริเวณสระน้ำ นะคะ
ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีพระราชดำรัสกับนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งเป็นพิธีที่พิเศษมาก
ตอนนั้นเนี่ยก็เคยได้รับเสด็จในฐานะที่เป็นนักศึกษา
หลังจากนั้นตอนที่รับปริญญาก็ได้รับจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน
รู้สึกว่าพระองค์ท่านเนี่ยให้ความสำคัญกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาโดยตลอด
ถ้ามีโอกาสท่านก็จะพูดกับนักศึกษานะคะ
แล้วก็ ความห่วงใยที่เชื่อมโยงภาคอีสานกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เราก็มีความรู้สึกว่าเป็นความผูกพันที่พิเศษพระราชกรณียกิจต่างๆที่ท่านทำ
นอกเหนือจากที่ท่านเสด็จมาที่มหาวิทยาลัยก็เป็นความผูกพันกับพวกเราในฐานะที่เป็นคนอีสานด้วยนะคะ
หลังยืนสงบนิ่งทุกคนได้ร่วมลงนามถวายความอาลัย
รำลึกถึงพระราชกรณียกิจที่ทรงตรากตรำตลอดพระชนชีพเพื่อประสบกนิกร
ทำให้นักศึกษาที่แม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้รับเสด็จพ่อของแผ่นดินเหมือนกับคนรุ่นหลัง
แต่ก็รู้สึกได้ถึงความภาคภูมิใจที่มีพระมหากษัตริย์
ผู้ทำคุณประโยชน์แก่ปวงประชา
จนเป็นที่รักและเคารพของประสบกรณิกร
วันนี้ทุกคนตั้งใจมากันเองค่ะ
ไม่ได้มีการโพสต์เชิญชวนหรือมีคำสั่งให้มา
ทุกคนตั้งใจมากันจริงๆค่ะ
ก็คือแค่ได้เห็นพระองค์ท่านทำพระราชกรณียกิจอย่างเงี้ย
หนูก็แบบว่ารู้สึกประทับใจแล้วก็มีแรงบันดาลใจอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากจะทำให้ได้
แค่สักเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่านที่ได้ทำให้คนไทยค่ะ
พระองค์เป็นผู้ชายที่ พวกเราไม่เคยพบเจอท่าน
แต่พระองค์อยู่ในจิตใจของเราเสมอ
ในส่วนตัวนะครับคือความรู้สึกส่วนตัวที่มาเรียนสาขาวิชานี้
เพราะว่าอยากเป็นข้าราชการคำว่าข้าราชการคือเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่
แทนหรือต่างพระองค์ในการดูแลสารทุกข์สุขดิบของปวงประชาชนชาวไทย
นั่นเป็นจุดจุดมุ่งหมายของผมที่ได้มาเรียนสาขาวิชานี้
ถ้ามีโอกาสได้กราบทูลกับพระองค์ท่าน
จะกราบทูลว่า ในโลกนี้ไม่มีมหาราชหรือกษัตริย์องค์ใดที่ทุ่มเทเพื่อประชาชน
และ ช่วยเหลือประชาชนทุกหย่อมยากเหมือนพระองค์อีกแล้วครับ
แม้กิจกรรมที่จัดขึ้นในอาคารรัตนพิทยา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะเสร็จสิ้นลงแล้ว
แต่คณาจารย์และนักศึกษายังคงตั้งใจด้วยความสงบนิ่ง
ชมการถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
เพื่อเฝ้าถวายสักการะพระบรมศพ
ขณะอัญเชิญจากโรงพยาบาลศิริราชกลับสู่พระบรมมหาราชวังด้วยความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ ยุทธยาตุ้มมี